พาไปดูช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเนี่ยนะชาวนา
เขาจะมีการทำพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่เรียกว่า

แล้วไหว้ทำไมไหว้ยังไงแบบไหนไปดูกันค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะเป็นคลิปช่วงหนึ่งนะคะ
ในการทำพิธีไหว้ผีตาแหก
คือเกษตรกรชาวนาชาวอีสานเนี่ย
เขารู้กันเป็นอย่างดีเรียกว่าทำเป็นประเพณีก็ว่าได้
คือหลังจากที่ชาวนาเนี่ยเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วนะ
ตาแหกหรือผีตาแหก อืม อ่า
ซึ่งคลิปที่เราเห็นอยู่นี้นะคะเป็นคลิปของคุณปียพล
เป็นชาวบ้านประเดิดตำบลระเวียงอำเภอโนนนารายจังหวัดสุรินทร์
คอยเฝ้าปกปักรักษาอยู่ที่ทุ่งนาของเขา อ่า
ท่านจะช่วยเสริมช่วยให้ผลผลิตของนาข้าวเนี่ยเจริญงอกงามดี
ส่วนพิธีนี้เนี่ยทำขึ้นมาก็เพื่อเป็นการตอบแทนที่ผีหรือเทวดาเนี่ยคอยดูแลข้าวมาโดยตลอด
เหมือนเป็นการเส้นไหว้เป็นการขอบคุณ
ของที่นำมาถวายเนี่ยก็ต้องมีหมากพลูมีข้าวเปลือก
และเขาเรียกว่าพาหวานพาหวานคือข้าวที่คลุกกับน้ำตาลค่ะ
รวมไปถึงเทียนและดอกไม้อย่างละคู่ด้วยนะคะ
จัดไปให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็วางเอาไว้บนพื้นดินอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็บอกกล่าวท่านนะคะพูดนึกถึงอธิษฐานให้ท่านมารับของนี้ไป
แล้วก็ให้กล่าวขอบคุณขอบคุณผีตาแหกเด้อ
ที่เบิ่งแย่งทุ่งหน้านี่ให้ผลผลิตดี

ก็ขอบคุณตาแหกที่ช่วยดูแลทุ่งนาแห่งนี้ให้อุดมสมบูรณ์มีผลผลิตดี
ก็พูดเป็นภาษาอีสานบ้านเห่าแต่ชาวบ้านก็พูดเป็นแบบนั้น
จากนั้นก็กรวดน้ำถือเป็นอันเสร็จพิธีนะคะก็

เป็นการขอบคุณทุ่งนาขอบคุณผีในช่วงของการเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วปลายปีแบบนี้
เป็นอีกหนึ่งความรู้ดีนำมาฝากกัน